มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในท้องที่สพรัฐนาธิเบศกันหน่อยนะคะ
และไม่แน่ใจว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ท่านตื่นหรือยังแล้วตื่นดูข่าวเช้าหัวเขียวหรือเปล่า
ถ้าตื่นแล้วนะคะช่วยหน่อยช่วยให้โลกประกาศเกียรติคุณ
แก่ดาบตำรวจวิเวกกมลวิบูลย์พบหมู่งานสืบสวนสพรัฐนาธิเบศหน่อย
เพราะลงแรงมากค่ะ คือมีผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่
โรงพักรัฐนาธิเบสนะคะบอกว่า ก่อนหน้านี้ถูกหลอกไป
เสียเงินไปสักประมาณแปดแสนบาทอันนี้หลายเจ้ารวมกันนะคะ
เพราะมีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งสินเสมอกันเลยค่ะอายุก็เท่ากันยี่สิบสี่ปี
หลอกขายหน้ากากอนามัยแต่สิ่งที่ได้รับคือเป็นเสื้อผ้าเป็นผ้าห่ม
แต่หน้ากากอนามัยไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะที่สุดแล้วตำรวจสามารถตามจับกลุ่มสองผัวเมียได้แล้วนะคะ
ผู้หญิงเนี่ยชื่อว่านางสาวระพีพัฒน์จันทมูลอายุยี่สิบสี่ปี
ส่วนฝ่ายชายเนี่ยชื่อว่านายกฤษณากรสาริวงศ์อายุยี่สิบสี่ปีนะคะตาม
จับกลุ่มได้ตามสารของจังหวัดนนทบุรีในข้อหาหลอกลวง
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จร่วมกันช่อกง
ตำรวจจับกุมได้ในหอพักแห่งหนึ่งตำบลบังรักใหญ่
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
เนื่องมาจากสองสามีภรรยาเนี่ย
ก่อนหน้านี้เขามีการไปโพสต์เฟซบุ๊คขายหน้ากากอนามัยลงในโซเชียล
มีคน หลงเชื่อค่ะสั่งซื้อแล้วก็โอนเงินไปให้
แต่ปรากฏว่าทั้งสองคนนะคะกลับส่งผ้าห่มเสื้อผ้าไปให้ผู้เสียหายแทน
ผู้เสียหายก็เลยรวมตัวกันเข้าแจ้งความที่โรงพักรัฐนาธิเบศนะคะ
สืบสวนก็พยายามเฝ้าติดตามจนสืบทราบมาว่า
ผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยหลบหนีมาเช่าห้องพักที่นี่แหละค่ะ
มาอยู่ที่นี่แล้วก็มีการระวังตัวเป็นอย่างดี
จะออกมาจากห้องพักก็เฉพาะตอนซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อเท่านั้น
นี่เป็นที่มาทำให้ดาบตำรวจวิเวกกมลวิบูลย์ผบหมู่งาน
สืบสวนสพรัฐนาธิเบสไปปลอมตัว
ทำทีเป็นคนวิ่งออกกำลังกายแถวนั้นแหละค่ะแถวหอพักนั่นแหละค่ะ
สืบหาข่าวจนรู้แล้วก็มั่นใจว่า
สามีภรรยาเขาเช่าหอพักที่นี่อยู่ใช้เวลาในการปลอมตัวเป็นนักวิ่งเนี่ยนะคะ
ดีล่ะได้ออกกำลังกายด้วย นานกว่าหนึ่งเดือนนะคะ
ที่สุดแล้วตำรวจก็เลยมีการวางแผนเข้าจับกลุ่มทั้งคู่นะคะ
นางสาวระพีพัฒน์สารภาพบอกว่าช่วงโควิดสิบเก้าระบาด
หน้ากากอนามัยมีราคาสูงไงตนก็เห็นว่ากำไรดี
ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คประกาศขายหน้ากากอนามัย
จนกระทั่งมีลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อแล้วก็มีการโอนเงินจำนวนมาก
แต่ตนเนี่ยที่แท้ ไม่ได้สามารถหาหน้ากากอนามัยมาส่งให้กับลูกค้าได้หรอก
ก็เลยตัดสินใจชวนสามีมาหลบเช่าห้องพักที่นี่แหละค่ะ
ที่สุดแล้วไม่รอดนะคะถูกตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์จับกุมได้ในที่สุดค่ะ